ปัญหาคลาสสิกปัญหาเพื่อนบ้านบ้านอยู่ติดกัน
คราวนี้เพื่อนบ้านเมาเมาอย่างเดียวไม่พอ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้นะครับ
มีคนใช้เฟซบุ๊กนะครับโพสต์เอาไว้ระบุ

ขออนุญาตค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านเรา
ที่บ้านมีแต่ผู้หญิงน่ากลัวมากค่ะ
เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ผู้ชายคนในคลิปที่ยืนอยู่นอกบ้าน
มีอาการเมาอารวาสตะโกนด่าข่มขู่คุกคาม
โวยวายเสียงดังในยามวิการ
ย้ำว่านี่คือยามวิการ
คนในบ้านและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
จะต้องนอนพักผ่อนและจะมีพฤติกรรม
เดินถือท่อนไม้หรือเหล็ก
ทุบตีรถเข็นขายของที่จอดอยู่หน้าบ้าน
เสียงดังเป็นระยะระยะน่ากลัวมาก
นี่คือที่เธอโพสต์เอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยจรรย์เก้าสิบเอ็ดครับ

แขวงบางอ้อเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร

พักอาศัยอยู่ในซอยเดียวกัน

เมาเมื่อไหร่แล้วก็จะมาก่อความเดือดร้อน
รำคาญให้กับคนอื่นตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีสามนะฮะ

ไม่ได้นอนหรอกครับแล้วก็ไม่มีใครกล้าออกไปด้วย

เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อย
ดูจากพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ

หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนได้
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ

พฤติกรรมของคนเมาคนนี้นะฮะ
แล้วก็มีการข่มขู่คนนี้ด้วย
ทำนองตำหนิบอกว่า
ลูกหลานไปไหนหมดไม่ดูแลครับ